เขาจะพาเราไปเที่ยววัดที่จังหวัดนครปฐมวัดเนี่ยก็สวยงามเหมือนกันค่ะ
นี่ก็สวยงามนะคุณชิสา อลังการจริงๆแต่ละอย่างนะคะคุณสวยงาม
ช้อยแล้วก็วิจิตบรรจงจริงค่ะ
ที่นี่คือวัดเจริญราชบำรุงค่ะ
พิกัดอยู่ที่ถนนมาลัยแมนตำบลสะพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
วัดแห่งนี้มีความสวยงามตั้งแต่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะ
โดดเด่นเป็นสง่าเป็นศิลปะแบบล้านนา
เป็นพระพุทธรูปปางสมเด็จองค์ปฐมส่งเครื่ององค์สีขาวค่ะ
เห็นแล้วก็รู้สึกได้ถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์
ดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจในความงดงามนะคะ

จะเจอพระพุทธรูปปางสมเด็จองค์ปฐมขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ ซ้ายขวาเลยนะ
ท่านจะอยู่ทางเข้าอุโบสถก็สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแกะสลักจากหินทั้งองค์ อายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี ค่ะ โอ้ โอ้ สีสัน ตัดเลยนะ ไม่เหมือนเลยนะ เด่นเด่นเลยนะเนี่ย สวยอะ ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนี่คือองค์หลวงพ่อมงคลนิมิตรนะคะ
เป็นพระพุทธรูปปางที่หาชมได้ยากอีกปางหนึ่งของประเทศไทย

ก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเจริญราชบำรุงแห่งนี้กันหน่อย
หรือจะตามเข้าไปดูก่อนเบื้องต้นใน TikTok ของคุณ Grandfather underscore Bill
โอ้โหสำเนียงคุณชักเกิดที่ลอนดอนแน่เลย ค่ะ